มาช่วงเวลาแห่งชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้แล้วนะคะ

เขาบอกว่านาคน้อยมารำถวายปู่ในวันเพ็ญเดือนหก
อ้าวย่างเข้าเดือนหก

ยังไม่หยุดอีกเหรอคะ จะร้องเพลงนี้ทั้งเบรกเลยเหรอน้องใบตอง
เมื่อวานนี้คุณบริเวณจุดบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธเนี่ยนะคะ
โอ้เขามีงานบวงสวงใหญ่โตและหนึ่งในนั้นก็มีคณะรำของ
นาคน้อย ประจำเลยค่ะ ออกมานี่เรียกเสียงฮือฮาเลยนะ
ขอมือหน่อยชาวบ้านบอกอย่างนี้

ใช่แล้วนะคะ คือหลายคนเนี่ยเขาคุ้นเคยกับการที่นาคน้อยออกมารำบวงสวง มือนี่แหละ
ซึ่งงานนี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาบวงสวงเนี่ยนะคะ
ที่คำชโนธก็ติดกันอยู่อย่างนี้เหมือนขอบเวทีอะ
รอดูฝีมือการรำแล้วก็ดูไปที่มือของนาคน้อยค่ะคุณ
มีการถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ไลฟ์เฟซบุ๊คหรืออะไรต่างมากมายนะคะ
พอถึงเวลานาคน้อยออกมาไล่รำก็ชูไม้ชูมือ
อตามศิลปะการไล่รำเนี่ยค่ะคนก็ทำตามแล้วก็จดจำกันไป
ชาวบ้านหลายคนก็จ้องกันไปนะคะหลายคนก็หาสูตรทางคณิตศาสตร์มากมาย
พายอากำลังสองอะไรก็ไม่รู้ที่ฉันเห็นเยอะมากคุณ
เขามีสูตรของเขา มีสูตรหลายตัวเลขมากเลยนะคะ
เอาไปดูกันเอาเองดิฉันไม่บอกแล้วกันตัวเลขนะ
เป็นความลับเพราะว่ามันเยอะ บอกไปเดี๋ยวเคลื่อน
ดูมือนาคน้อยเอาเองหลังจากนาคน้อยรำเสร็จคนที่รอลุ้นเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
ก็แห่ไปดูในขันน้ำมนต์กันอีก ไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่น่าสนใจใช่ไหม
บางคนบอกว่าเอ๊ะเห็นน้ำตาเทียนในขันเนี่ยเป็นเลขนั้นเลขนี้ก็ว่ากันไป
แต่เขาบอกมาเลขนึงดิฉันอ่านให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอะไรเลย
บางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดสามเจ็ดบ้างห้าสามบ้างอันนี้ที่เขาบอกมานะ
ดิฉันไม่ได้บอกนะ อ่านให้ฟังนะว่าชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้ เราไม่ได้บอกนะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมและจดกันด้วยนะจ๊ะ
รู้อยู่หรอกใช่ไหมหยิบปากกงปากกาขึ้นมาจดกันใช่ไหมล่ะ
บางคนนี่คิดเลขอะไรกันก็ไม่รู้ยาวเลยอะ
เคยมีนะคุณผู้ชมที่จดเนี่ยอันนี้ไม่ได้อันนี้เล่าสู่กันฟังจริงนะ
จดเป็นเลขแล้วเป็นกระดาษนี่แหละนะเยอะแยะมากมายเป็นโพยเลยพูดอย่างนั้น
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์แฟนเพจเฟซบุ๊คตลอดข่าวด้วย
ผยแพร่แบ่งปัน อยาก ให้คนอื่นได้รับรู้โดยทั่วกันว่าจดทัน เอา